การเลือกตั้งที่จะถึงนี้นะฮะแน่นอนว่าได้เจอบิ๊กตู่ชนกับบิ๊กป้อมแน่
แน่แน่ค่ะ เพราะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
เปิดตัวอยู่กับรวมไทยสร้างชาติแล้วใช่ไหม

และพรรคพลังประชารัฐวันนี้มีประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคนะครับ
ประชุมใหญ่เลยนะฮะวันนี้นะครับแล้วก็ตั้งกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เพิ่มเติมสามคน
แทนคนที่ลาออกด้วยแต่ที่สำคัญก็คือวันนี้ที่ประชุมใหญ่ของพักพลังประชารัฐ
ส่วนที่ประชุมวันนี้เนี่ยมีมติเห็นชอบนะฮะ
ในการเสนอชื่อแคนดิเดตน้ำมนตรีในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้เพียงคนเดียว
เป็นแคนดิเดตนายกคนเดียวเลยนะครับ
คุณภัยบูลนิติตะวันรองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐบอกว่าเสนอชื่อคนเดียวนี่แหละ
ในการเลือกตั้งเนี่ยคันดิเดตนายก เพราะเป็นบุคคลที่ทุกคนให้ความเคารพอยู่แล้ว

สำหรับพรรคพลังประชารัฐนั้น จะต้องเสนอบุคคลที่ สมาชิกพรรคทุกท่าน
รักและเคารพสูงสุดนะฮะแล้วก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของพรรคมาโดยตลอด
ก็คือท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคของพลังประชาพรรคพลังประชารัฐ
ทุกคนเห็นตรงกันให้เสนอท่านเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงท่านเดียวนะฮะ
เพื่อคงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ คงไว้ซึ่งศักดิ์ศรีของพรรคพลังประชารัฐ
เชื่อว่าท่านจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบอีกอย่างแน่นอน
ขณะเดียวกันนะครับคุณวิรัติรัตนเศรษฐ์นะฮะนี่เป็นแกนนำพักคนหนึ่งนะครับ
วันนี้ได้ย้ำกับสมาชิกพักพลังประชารัฐนะฮะ
บอกว่าจากนี้ไปในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเนี่ยให้บอกกับประชาชน
โดยใช้แบบนี่เลยฮะมอตโต้คำพูดอย่างนี้เลย
ทั่วไทยหรือป้อมเจ็ดร้อยก็ได้
ว่าถ้าเกิดได้เป็นนายกพรรคพลังประชารัฐได้เป็นแกนนำรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
จะเดินหน้าเพิ่มเงินในบัตรประชารัฐบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นเดือนละเจ็ดร้อยบาททันที
ไม่ได้ลาราชการมาแต่นี่หลังจากเลิกงานวันนี้มีภาพนี้ปรากฏครับท่านผู้ชมครับ

ไม่แน่ใจว่าแม่ตั้งใจให้ปรากฏหรือเปล่าภาพนิ่งภาพนี้

การเมืองเขาบอกไม่มิตรไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูที่ถาวรใช่ไหม

ผลเอกประวิทย์นะครับนัดพูดคุยกับคุณอุตมะสวนายน
ซึ่งปัจจุบันเป็นหัวหน้าพักสร้างอนาคตไทย

และคุณสนทิรัฐสนทิจิรวงด้วยนะฮะ
จำได้ไหมฮะคุณอุตมะคือหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐในตอนนั้น

คุณสนทิรัฐคือเลขาธิการพักพลังประชารัฐ

ก่อนจะมีการเลือกกรรมการบริหารพักชุดใหม่
แล้วบิ๊กป้อมเป็นหัวหน้าพักใช่
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าเป็นเลขาธิการพรรค
ตอนนั้นสี่กุมารก็เลยเก็บข้าวของออกจากพักพลังประชารัฐ ถูกต้อง
นี่ว่ากันว่าเป็นการพูดคุยกันเพื่อให้ทั้งสองท่านเนี่ย
ย้ายกลับมาร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐอีกครั้ง
Return เหรอคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะแถลงเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ฮะ มีรายงานว่าคุณอุตมะจะมาช่วยดูแลด้านยุทธศาสตร์เศรษฐกิจนะฮะ
คุณสนทิรัฐจะมาช่วยดูเรื่องของยุทธศาสตร์ทางด้านการเมือง
โอ้โห วันนั้นร้อยเอกธรรมนัส เพิ่งไปกราบสวัสดีบิ๊กป้อมใช่ไหม ถวาย ตัวอะ
แต่ยังไม่รู้ว่าจะเปิดตัวกลับเข้ามาพลังประชารัฐเมื่อไหร่นะ
นี่ไงการเมืองไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูที่ถาวร
ต้องรอดูต่อไปเรื่อยนะคะส่วนฝั่งพรรคเพื่อไทยค่ะ
วันนี้คุณอุ้งอิ๊งนำทีมนะคะปราศัยใหญ่ที่ภาคอีสานสามจังหวัดเลยนี่
แฟนคลับก็ไปรอกันถึงสนามบินเลยนะคะ
คุณอุ้งอิงท้องหกเดือนแล้วไงโอ้นี่นี่
เพราะบอกว่าอยากจะให้แลนด์สไลด์ตามที่ตั้งใจไว้
ช่วงเที่ยงค่ะไปขึ้นเวทีปราศัย
ที่สนามกีฬากลางจังหวัดที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะคะ
กหลานมีทางออกเห็นแสงสว่างไม่มีหนี้มีสินเหมือนทุกวันนี้ค่ะ
วันนี้บอกกันตรงๆแล้วครับ มาเพื่อบอกพี่น้อง
ว่าเลือกตั้งคราวนี้อย่าปันใจอย่าแบ่งคะแนนให้ใคร
ทีนี้คุณอุ้งให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะว่าพักเพื่อไทยเนี่ยไม่เคยคุยเรื่องดิวลงดิว
รับรวมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐเลย
คุณอุ้งบอกว่าเธอก็จะอุ้มท้องเดินหน้าหาเสียงต่อไป
เชื่อว่าข่าวที่ออกมาจะไม่กระทบคะแนนนิยมของพักค่ะ
เรื่องนี้คุณอุ้งอิ๊งบอกว่าพ่อก็ไม่ได้บอกเธอนะว่าจะกลับเมื่อไหร่
ก็เชื่อว่าพ่อคงมีวิธีและขั้นตอนอยู่แล้ว
ในฐานะลูกสาวก็เคารพการตัดสินใจของพ่อ
ว่าจะไม่เอาพักการเมืองหรือพักเพื่อไทยมาเกี่ยวข้อง
เพราะว่าตอนนี้ทางพักเองมุ่งหน้าหาเสียง

ไม่ได้มุ่งเน้นเอาทักษิณกลับบ้าน

เพราะวันก่อนสัมภาษณ์พลเอกประยุทธ์ใช่ไหมที่พูดถึง
ว่าแบบเนี่ยคุณทักษิณเขาพูดประโยคนี้ออกมา

คือนักข่าวเนี่ยถามคุณพลเอกประยุทธ์ว่าเนี่ย
ใช่แค่ได้ยินชื่อทักษิณคือหันหน้าหนีออกจากไมค์แล้วเดินไปเลยนะคะ
ก็เลยถามคุณอุ้งอิงว่าเออคิดเห็นยังไงเรื่องที่

ไม่อยากได้ยินชื่อนี้ไม่ชอบชื่อนี้ลองไปฟังเธอตอบนะคะ
ว่าจะยังไงจะผ่านอะไรทำอะไรอะไรอย่างนี้
การที่อิ๊งมาอยู่ตรงนี้และพักเพื่อไทยอยู่ตรงนี้
เราก็คือมุ่งหน้าหาเสียงแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชน
ไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของการเอาท่านกลับบ้านนะคะ

พลเอกประยุทธ์ถึงกับเอ่ยปากบอกว่าอย่าเอ่ยชื่อทักษิณต่อหน้าไม่ชอบคนคนนี้
ยินประโยคนี้จากพลเอกประยุทธ์แล้วคุณมีความรู้สึกยังไงว่าทำไมถึงต้องไม่ไม้ชอบขี้หน้า ถามคุณพ่อ
ล้อเล่นล้อเล่น

ไม่มีอะไรท่านก็คงเครียดหลายอย่าง

มนุษย์หงุดหงิดได้เข้าใจได้ไม่มีอะไรค่ะ
ผู้นำไม่ควรพูดอย่างนั้นนะ

การเมืองไทยก็ดุเดือดขึ้นตามลำดับนะฮะ
ใช่ค่ะช่วงข้ามพักเพื่อไทยเขาบอกว่าไปเปิดเวทีปราศัยที่ลานตลาดนัดเก้าค่ำอำเภอนากลางที่หนองบัวลำพู
พรุ่งนี้จะลงพื้นที่อีกสองเวทีที่หนองคายนะคะ